ใครยกมือดิฉันก็จะไม่สนใจเชิญท่านค่ะ

มาตุ้มแบบนี้ค่ะท่านเสรีพิสุทธิ์

สอบได้ แต่ความจริงโกงข้อสอบไป
แล้วก็ไปเรียน นะในมหาวิทยาลัยเรียนได้
แต่ถ้าถามคุณจอมขวัญหรือถ้าถามท่านผู้ชมว่า
ถ้าอาจารย์จับได้ว่าคนนี้โกงเข้าไปจะทำยังไง
จะให้เรียนต่อหรือจะไล่ออก
นะครับ คุณจอมขวัญตอบไหมฮะ
ถ้าไม่ตอบผมตอบเองก็ได้เขาก็ต้องไล่ออกถูกไหมฮะ

ไม่ได้เข้ามาตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย
มายึดอำนาจมาปล้นอำนาจมานะครับ
แล้วก็บริหารประเทศชาติมาห้าปีเต็ม
ถ้าถามว่าเปรียบว่าไปเรียนมานะ
เรียนได้หรือเปล่า เรียนได้ไหม
หนี้ประเทศเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดล้านล้านนะครับ
คนจนเพิ่มจาก สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเป็น สิบสี่จุดห้า ล้าน
ความเหลื่อมล้ำของคนรวยคนจน มากที่สุดในโลก
ลำดับความโปร่งใส ลำดับที่ เก้าสิบเก้า นะครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเราสิงคโปร์ในใกล้ๆเราสองชั่วโมงบินถึงเนี่ยนะครับ ความเอ่อ
ความโปร่งใสระดับที่สามของโลก
เราไม่อายเขาเหรอใกล้ๆกันเนี่ย
เขาระดับสามระดับเก้าสิบเก้านะครับ

ฝ่ายค้านก็ไม่มีสภาก็ตัวเองก็ตั้งมาหมด
มาตราสี่สิบสี่ก็มี
ถ้าคุณบริหารประเทศอย่างนี้นะ
แล้วคุณจะมาตั้งพรรคการเมืองจะมาสืบทอดอำนาจอีก

เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ มัน
มันคือประเด็นคือเป็นปัญหาว่าคุณสอบตกมาโดยตลอดนะครับ
นะมันไม่ใช่เขิมควรไล่ออกต้องเอาไปติดคุกด้วย นะครับ
แม้แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆในประเทศไทยในบ้านเราเนี่ยนะครับ
ภาคใต้เป็นไงครับ
คุณประยุทธ์มีอำนาจตามมาตราสิบสี่และคุณทำอะไรได้
แล้วถ้าคุณบอกอยากเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้วคุณมีประจำยาจะทำอะไร
นะหยุดห้าห้าหยุด
หยุดไฟใต้สร้างสังคมสันติสุขสมานฉันท์นะครับ
เอาเลยถ้าผมมีอำนาจนิมนต์ทหารกลับกรมกองให้หมด
เพราะอะไรเขาบอกว่าถ้า ถ้ามีงบนะครับความสงบก็ไม่เกิดขึ้น นะครับ
มีน้องชายอดีตผบทบคนหนึ่งแต่งตั้ง
พบตบก็แต่งตั้งนะให้น้องชายเนี่ย
ไปเป็นแม่ทัพภาคสี่ทั้งที่ไม่เคยอยู่หน่วยรบเลย นะ
ทำอะไรก็ไม่เป็นไปถึงเส้นไปเป็นแม่ทัพภาคสี่เขาก็ให้เป็น
พอเป็นแล้วเป็นไงสองปี มันก็ไม่สงบภาคใต้นะ
ถึงเวลาเขาจะเลื่อนยศตำแหน่งไอ้พลเอกนะไม่มีตำแหน่งนะให้
ไม่ไปขอเป็นแม่ทัพภาคสี่ต่อมันหมายความว่าไงนะ
ปีแล้วนะครับมันเป็นสองแสนล้านแล้วนะครับมันไปไหนหมดนะครับ

ของจังหวัดถนนหนทางไฟฟ้าประปา
โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะหรือแม้กระทั่งมีงบประมาณเติม

ต้องเป็นแรงงานของคนสามจังหวัดภาคใต้เท่านั้น

จากเครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้นะครับภาคในภาคใต้เท่านั้น

ท่านเสรีพิสุทธิ์ เราคนขออีกนิดเดียวนะ
คนนะที่มันอยู่ในป่าเนี่ย

มายิงยิงเจ้าหน้าที่ทำไมนะครับ

นั้นเมื่อมีงานมีการทำมีงบประมาณอะไร

สร้างความสงบสันติสุขต่อไปได้

ทำไม คุณมีมาตราสิบสี่คุณมีทำไมทำไมทำไมทำไม่ได้ ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นหยุดเถอะนะครับบ้านเมืองจะได้สงบ ค่ะ